ครับเจ๊บ้าบินเองก็วันนี้ก็ลักษณะเดียวกับครูปรีชา

ก็มีตำรวจกองปราบไปที่บ้านเหมือนกัน
เพื่อควบคุมตัวตามหมายจับแล้วก็ตรวจค้นบ้านด้วยนะครับ
วันนี้เจ๊บ้าบินก็อยู่บ้านนะฮะตอนเช้านักข่าวก็ไปรอนะครับ
นางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิน
ผู้ที่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลให้กับครูปรีชาตามที่เจ๊ยืนยันมาตลอด
วันนี้เนี่ยเจ๊บ้าบินแต่งตัวสวยเป็นพิเศษจนนักข่าวตกใจค่ะ

โอ้โหต่างหูแต่งหน้าคือสวยกว่าวันอื่นที่เห็นเจ๊ในตลาดนะคะ
ก็ต้องยอมรับแบบนี้มีเครื่องประดับแต่งตัวสวย
เห็นไหมก็ออกมายืนคุยกับนักข่าวนะครับตอนเช้าตอนนั้นหมายจับยังไม่ออก

ยังนะฮะก็นักข่าวก็ถามนะครับว่าเออเป็นยังไงวันนี้มีข่าวว่าจะถูกออกหมายจับนะ
เจ๊บอกว่าก็ยังไม่เห็นนะแต่ว่าก็ไม่ได้เครียดอะไร
ยังยืนยันทุกอย่างเหมือนเดิมว่าเป็นผู้ที่ขายสลากให้กับครูปรีชาจริง
นะฮะ เดี๋ยวฟังเสียงเจ๊บ้าบินหน่อยก็แล้วกัน

นี่นะฮะหลังจากนั้นครับประมาณเที่ยงห้าสิบนาที
มีตำรวจกองปราบรามแปดนายเดินทางมาที่บ้านของเจ๊บ้าบินนะครับ
แล้วก็เข้าไปในบ้านมีการพูดคุยเจรจากับเจ๊บ้าบินอยู่ยี่สิบนาทีได้นะฮะ

ก็พยายามโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลานะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้ยื่นเอกสารให้กับเจ๊บ้าบินเซ็นยินยอมนะครับ
แล้วก็เข้าตรวจค้นจนทั่วบ้านเลยนะฮะ
ซึ่งมีรายงานข่าวว่าในการตรวจค้นในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไปเจอหลักฐานสำคัญเป็นโพยกระดาษนะ
ใช่ค่ะเจอโพยกระดาษในบ้านเจ๊บ้าบินนะคะ

ลอตเตอรี่ชุดดังกล่าวได้รับมาจากเจ๊พัด
และก็ขายต่อให้กับครูปรีชา
ซึ่งเป็นผู้ที่ถูกรางวัลที่แท้จริง

เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามันคล้ายกับข้อความที่เอาไว้ใช้ท่องจำ
คือท่องประโยคนี้ท่องเพื่อเอาไปพูดกับเจ้าหน้าที่

ในชั้นพนักงานสอบสวนตำรวจเขาบอกว่าอันนี้เป็นหลักฐานสำคัญเหมือนกัน

ก็พอตรวจค้นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจกองปราบก็ควบคุมตัวเจ๊บ้าบินขึ้นรถ
แล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพมาที่กองบังคับการกองปราบรามทันทีนะครับ
ก็มาถึงสักช่วงประมาณบ่ายสามกว่าเกือบบ่ายสี่นะครับ
ผู้สื่อข่าวไปถามเพื่อนบ้านของเจ๊บ้าบินที่อาศัยอยู่ในระแวกเดียวกันนะฮะ
หลังจากที่ทราบข่าวว่าเจ๊บ้าบิน ถูกตำรวจกองปราบรามมาควบคุมตัวไปแล้ว
ก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะแสดงความเห็นเท่าไหร่นะครับ
มีแม่ค้าร้านขายของชำเพื่อนบ้านในซอยอยู่คนหนึ่งนะครับ
ที่บอกว่าก็รู้สึกสงสารเจ๊บ้าบินนะในฐานะเพื่อนบ้าน
แต่รายละเอียดเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะครับ
เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วก็คงได้แต่ให้กำลังใจเท่านั้น ป้าก็สงสารเขานะคิดจะเสียใจแต่ก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไงเราก็ไม่รู้เรื่องของเขานะบองกงเออแต่ก็เห็นเห็นก็มองคนมันก็เยอะมันก็ร้อนๆเราก็ไม่ได้ดู แล้วก็ยืนดูตรงเนี้ย เออก็คิดว่าเออเห็นเขาไปก็เสียใจด้วยว่าเขาไปแต่เราไม่รู้เรื่องอะว่าเรื่องมันเป็นยังไงมาอะไร
เจ๊บ้าบินก็ถูกคุมตัวมาถึงกองปราบราม

แล้วก็ถูกนำตัวเข้าห้องสอบสวนทันทีเลยนะฮะ

แต่ดูเจ๊แล้วก็ตอนก่อนเข้าไป

ก็กล่าวกับนักข่าวสั้นบอกไม่หนักใจ